พาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้ก็จะไปดู
ภูเขาที่เต็มไปด้วยสวนสตรอเบอรี่ไร่สตรอเบอรี่

ใช่ค่ะแต่พอฤดูหนาวหมดไป
สิ่งที่ปลูกมาใหม่คือพืชระยะสั้น
ระยะสั้นก็คือพืชผักสวนครัว
ปลูกกันเต็มภูเขาเลยนะคะไปดูภาพกันค่ะ
นี่เป็นภาพมุมสูงนะคะทำให้เห็นดอยหลายลูกที่บ้านน้องหอยใหม่
ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ปกคลุมไปด้วยสีเขียวของผักกาดขาวกะหล่ำและสลัดผักห้าสีนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เกษตรกรปลูกสตรอเบอรี่มาก่อน
หลายร้อยไร่ค่ะจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในช่วงฤดูหนาว
แต่ว่าหลังจากผ่านพ้นฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วงเดือนมีนาคม
เกษตรกรหันไปปลูกพืชระยะสั้นค่ะใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ วันเท่านั้น
เก็บเกี่ยวไปขายได้ และแปลงพืชผักที่เห็นอยู่ตอนนี้อีกสองสัปดาห์
จะเก็บไปขายได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปดู
คุณดูสิมุมสูงตรงนี้สวยมากนะเนี่ย สวยเป็นแถบเหมือนมีใครเอาอะไรไปขีดๆนะ
สวยงามมากแต่ว่าสองสัปดาห์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูกันแล้วนะคะ
เป็นผืนผักขั้นบันไดเลยล่ะ ค่ะแล้วพอปรากฏว่าปลูกแบบนี้
นักท่องเที่ยวสนใจเหมือนกันไม่แพ้ไร่สตรอเบอรี่นะคะ
เพราะว่าไปชมความสวยงามแล้วก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าที่นี่ฝนตกต่อเนื่องค่ะดีจังเลย
ว่าจะปลูกผักได้อีก สี่ถึงห้า รอบ ก่อนที่จะใช้พื้นที่ทั้งหมด
กลับไปปลูกสตรอเบอรี่กันอีกครั้งช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ ครับอืมฮะ